คุณผู้ชมครับจากที่ไทยรัฐทีวีได้มีการนำเสนอเรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่งครับ
วัยแปดสิบปีป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมครับ
นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
ต้องการจะเจอหน้าลูกลูกสาวสามคนเป็นครั้งสุดท้าย
วันนี้มีข่าวดีครับลูกสาวที่เป็นฝาแฝดสองคนนั้น
กำลังจะเดินทางไปพบกับคุณยายที่โรงพยาบาลในวันนี้
ซึ่งวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ติดตามได้กับคุณพัชรพลลั่นธมเหลือง
รายงานสดมาจากโรงพยาบาลชัยบาดานจังหวัดลบบุรีครับ
ครับนี่คือบรรยากาศสดๆที่โรงพยาบาลชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ
ภาพข้างหลังผมคือวินาทีแรกที่แม่และลูกได้พบหน้ากันอีกครั้งนะครับ
ลูกฝาแฝดสองคนก็ได้เดินทางมาพบกับแม่
แม่มีสีหน้าท่าทางที่ดีใจนะครับ
สังเกตเห็นได้ว่า บริเวณใบหน้าก็จะมีน้ำตาไหลออกมา
นั่นก็แสดงถึงความดีใจที่ได้พบเจอหน้าลูกอีกครั้ง
ซึ่งลูกทั้งสองคนก็พัดภาคมานานกว่าสิบกว่าปีเลยทีเดียวครับ
ตอนนี้แม่กับลูกก็พยายามที่จะพูดคุยกันนะครับ
แต่คุณแม่ก็ เหมือนไม่ค่อยมีแรงครับ
ก็เลยไม่สามารถที่จะตอบลูกได้
เดี๋ยวเรา สอบถาม ทางด้านลูกดูก่อนนะครับว่า
มีความรู้สึกยังไงบ้างเมื่อเจอหน้าแม่เป็นครั้งแรก

เป็นยังไงบ้างได้เจอคุณแม่อีกครั้งหนึ่งครับพี่
ดีใจค่ะ

ร้องไห้

เพราะว่าคุณยายเขาสบายดี เห็นเขาอยู่กับ ญาติทางนี้
ที่ไม่ได้เจอเพราะว่าคิดว่าคุณยายสบายดี อืม ใช่
นี่บรรยากาศสดๆนะครับล่าสุดจากโรงพยาบาลชัยบาดาล
แม่และลูกก็ได้ พบหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนความคืบหน้าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
เดี๋ยวผมจะรายงานให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
พัชรพล ลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดลพบุรีครับ
ครับขอบคุณคุณพัชรพลลั่นธมเหลือง
นั่นคือบริการสดวินาทีที่คุณยายจันทาอายุแปดสิบปี

คือคุณสมรินทิพย์และคุณสรินทรบุญนาคครับ
คุณใหญ่คุณเล็กซึ่งเป็นลูกสาวที่ไม่เจอกันร่วมสิบปี
วันนี้ก็เจอกันครั้งแรกก็พูดอะไรไม่ค่อยออกนะฮะ
ว่าคุณแม่สบายดีแต่ว่าวันนี้คุณแม่เป็นมะเร็งเต้านม

วันนี้อาจจะไม่ได้พูดจากันมากเท่าไหร่นะครับ
ก็ดีใจกับครอบครัวนี้ด้วยนะครับได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แม้ว่าจะไม่ได้มีเสียงพูดคุยอะไรกัน
แต่เชื่อว่าบรรยากาศเป็นบรรยากาศของความปลื้มปริ่มนะคะ ใช่ครับ
ส่วนลูกสาวอีกหนึ่งคนนะคะที่อยู่ต่างประเทศ
บอกว่าจะมาพบในช่วงเดือนเมษายนนะคะ